โตโยต้ามวยไทยลีกมวยไทยรุ่นใหญ่
เดือดไม่หยุดห้ำหั่นกันไม่ยั้ง

เดอะสตาร์เกียรติเพชรดวลเดือดกับ
มงคลเพชร นาย่าปาร์ควิว
และพงศักดิ์เล็กศศิประภายิม
ฟาดแข้งกับสิงห์สยามอขำอิน

แลกหมัดกับเด่นเก้าแสนต่อพีรพัฒน์
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม

ปะทะกับอนันตชัย อวงศรี

แลกเข่ากับนิโคลัสจิตติยิม
ศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้ สิบหกนาฬิกา

ฟาดแข้งแลกศอกมันทะลุจอ